เชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะเคยเห็นผมเอง

เป็นพิธีกรรมที่เขาเชื่อว่าจะทำให้สุนัขอายุยืน

แล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้มันแบบรู้สึกเจ็บนู่นนี่นั่นอะไรหรอกนะ

ข้อมูลจากในคลิปเลยนะครับคุณยายคนนี้เนี่ยนะฮะแกมีความเชื่อเรื่องของการนึ่งหมา เฮ้ยแต่ไม่ได้ นึ่ง กินนะ ใจเย็นๆนะ นึ่ง หมา ฟังฟังฟังเรื่องใครหลายใครใครหลายคนว่าใจไม่ดีใจไม่ดี เออใช่ไหมฟังแล้วเฮ้ยนึ่งหมาไหม นึ่งเพื่ออะไร เออ
นึ่งเพื่อให้หมาตัวนี้อายุยืน
เจ้าตัวนี้อายุประมาณสักสองเดือนแล้วเขาไม่ได้นึ่งเอาสุก
ไม่ได้นึ่งเอาแบบว่าจะเอามากินเอาพูดตรงอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
แป๊บเดียวอารมณ์เหมือนให้ความร้อนทุกอย่างเนี่ย
มันทำให้สิ่งที่ไม่ดีสลายไป

แล้วให้หมาตัวนี้สุกสุกยังไง

ไม่ใช่ว่าสุกแบบกินได้คนละเรื่องกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะทำแล้วเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ถามว่าเขารักไหมรักมากยิ่งกว่าลูกอีกจะบอกให้
ก็ต้องรักมากสิถึงอยากให้เขาอยู่นานแล้วก็มีความสุขเนี่ย
แต่ว่าดื้อนะดูสิ พยายามจะจับให้อยู่เฉย

ดิ้นหมาเด็กก็อย่างนี้แหละน่ารักน่ารักอะ
เมื่อคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตมาคอมเมนต์เยอะบอกเอ็นดู

ผมก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่ามันมีพิธีกรรมนึ่งหมา
แต่ไอ้ที่นึ่งอย่างนี้เอาบอกตรงว่าไม่ได้มาทำลงทำร้ายสัตว์อะไร
มันคือความเอ็นดูของคนนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ดูแล้วมันก็เป็นพิธีกรรมแปลกเนาะแล้วก็มาให้ดูกัน

คุณผู้ชมนะดูกันเอาไว้นะ
แล้วยังไงซะอย่าไปดามงดราม่าผมบอกแบบนี้
กันตรงนี้ว่าคุณยายเขารักหมาจริง

ใช่ก็เป็นความเชื่อเขานะคะ